ปฐุมธานีวัยรุ่นสองหมู่บ้าน
เฉพาะมองหน้ากันก็จะมีเรื่องกันอยู่แล้ว
นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านให้ของลับเป็นเรื่องสิครับ
ตามไปยิงกันมีผู้เสียชีวิตสองศพเลยนะ
แล้วมีคนได้รับบาดเจ็บอีกสองคนด้วย
เหตุเกิดตีสองที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสพคูคศไปตรวจสอบเหตุนี้
เอาผ้าเอาผ้าขาวคลุมนะครับ ปรากฏว่าเสียชีวิตซะแล้วล่ะฮะ
วัยรุ่นนะครับใช้ปืนปากกาแล้วก็ปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
ยิงใส่กันครับโดยมีคนได้รับบาดเจ็บสองคนแล้วก็เสียชีวิตสองศพ
จุดแรกนี่คือหน้าหมู่บ้านเกษมทรัพย์หมู่หกอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพก็คือในกัณพัฒน์สุขช่วยหรือว่าในโอมอายุยี่สิบสองปีนะครับ
เขาบอกเป็นแรปเปอร์นะนะถูกยิงเข้าลำตัวแล้วก็ชายโครงใต้ราวนมซ้ายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแพทย์รังสิต
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองคนนะครับก็คือนายชะยะพลอายุสิบเจ็ดปีถูกยิงที่ต้นขาขวา
และนายสุรศักดิ์สิริบันอายุ ยี่สิบห้า ปี ถูกยิงที่หัวไหล่ซ้าย จึงนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บไปสอบสวนที่สภ.คูคต
ส่วนจุดที่สองหน้าหมู่บ้านสุภาวันนะครับถนนเสมาฟ้าครามพบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพก็คือนายดนุพัฒน์ อายุสิบเจ็ดปีนะครับถูกยิงที่หน้าอกหนึ่งนัด
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์นะครับสีเทาทะเบียนราชบุรีล้มคว่ำอยู่
ตำรวจนำตัวนายนพก้าวและนายนรงนะครับซึ่งเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตไปสอบสวนที่สภ.คูคต
ท่านรองผู้กำกับการสภ.คูคตเปิดเผยบอกว่า วัยรุ่นหมู่บ้านสุภาวันสามคนก็คือดนุพัฒน์นพเก้านรงค์เนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์จากเซียรังสิตผ่านหมู่บ้านเกษมทรัพย์
นี่ก็ตายเหมือนกัน ทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงทะเลาะกันเป็นเหตุให้นายดานุพัฒน์ใช้ปืนยิงใส่นายกันนพัฒน์แล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่นายกันนพัฒน์ใช้ปืนยิงสวนนะครับถูกนายดานุพัฒน์ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเสียชีวิตที่หน้าหมู่บ้านสุภาวันนะครับห่างกันสองกิโลเมตร นอกจากนี้นายนพเกล้าล่ะคนนี้ทำไมคนนี้ใช้ปืนยิงใส่นายชยพลและนายสุรศักดิ์จนได้รับบาดเจ็บจากการสอบสวนทราบว่าวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มก็เคย
มีปัญหากันมาก่อน นายณัฐพัฒน์เฮงพัฒนาสิริโชคอายุยี่สิบสองปีเพื่อนของนายกันนภัทรเล่าบอกว่า เขากับนายกันนภัทรเนี่ยนั่งอยู่กับเพื่อนนะครับที่ทำดนตรีด้วยกันได้ยินเสียงปาระเบิดปิงปองนายกันนภัทรก็วิ่งไปดูแต่ปรากฏว่านายกันนภัทรถูกยิงพอออกไปดูอีกก็พบว่ากันนภัทรถูกยิงนะครับไม่มีสติแล้วพูดไม่ได้แล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งเขาเชื่อว่านายกันนภัทรเนี่ยไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุหรอกเท่าที่รู้จักกับนายกันนภัทร
ไม่เคยมีปัญหากับใครอ้าวแล้วทำไมถูกยิงลองฟังเขาเล่าหน่อยฮะ พวกผมเนี่ยไม่ได้รู้จักหรือไม่ได้มีอะไรเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับแล้วก็แบบว่าเขามาปาระเบิดกันรอบนึงเสร็จปุ๊บพวกเพื่อนผมมาชื่อโอมอะที่วิ่งออกไปอะเหมือนจะออกไปดูว่าเออมันมีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บ ออกไปกับเพื่อนอีกรุ่นพี่อีกคนนะครับที่ผมก็ไม่แน่ใจเขาชื่ออะไรประมาณนี้ครับแล้วก็แบบว่าพอออกไปปุ๊บ
มันเหมือนว่าพวกฝั่งนั้นอาจจะย้อนกลับมาอีกทีนึงมายิงทีนึง
และก็เหมือนจะมีได้ยินเสียงปืนอีกสองสามนัดเนี่ยนะครับ
พอผมมารู้อีกทีก็คือแบบว่า
พนักงานเซเว่นเขาโทรมาหาพวกผมแล้วว่า

ฆ่าผู้อื่นแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนนะครับ

เยาวชนก็ไปสารเยาวชนนะครับ
ส่วนโตแล้วพ้นเยาวชนแล้วก็ศาลจังหวัด